ท่านผู้ชมครับมีช่างรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งเขาติดต่อเพื่อนไม่ได้หลายวันละอ่า
แต่เขาอยากจะตามไปชวนแบบไปทำงานด้วยกันรับงานเอาไว้นะครับ
ก็เลยไปหาที่บ้าน สุดท้ายเนี่ย นู่นแล้วฮะเพื่อนเป็นศพอยู่บนฝ้าเพดานของบ้านอะ

นี่ใต้หลังคาเนี่ยฮะกลิ่นเหม็นคลาคลุ้งมาเลยนะครับ
ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบนะครับเพื่อนำศพลงมา
บ้านพัก ในพื้นที่หมู่หกตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจสพพระนครศรีธุยาก็มานะครับพร้อมกับทางกู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจ
ต้องจุดทูบกันนะฮะเพื่อดับกลิ่นนะฮะ
จุดกันเป็นกรรมอะท่านผู้ชมครับ เป็นบ้านบ้านเดี่ยวนะฮะสองชั้นมีรั้วล้อมรอบขอบชิดนะครับ
ฝ้าเพดานเนี่ยศพของนายขวัญรุ่งคงค้ำจุนอายุสามสิบห้าปี
นอนคว่ำหน้าลักษณะแบบนี้อยู่บนฝ้าเพดานในสภาพขึ้นอืดแล้ว
กลิ่นเหม็นคลาคลุ้งไปทั่วเลยนะครับกู้ภัยก็ต้องใช้บันไดเนี่ย
ปีนขึ้นไปดูบนฝ้าก่อนนะตรงใต้ฝ้านะฮะ
หลังจากนั้นก็ต้องวางแผนว่าเออจะเอาศพลงมายังไง
เพราะว่าช่องฝ้าตรงบันไดเนี่ยมันเอาลงลงมาลำบากนะครับ
เลยตัดสินใจว่าเปิดช่องตรงนี้ดีกว่าช่องระบายอากาศตรงหลังคาตรงนี้นะครับ
แล้วใช้เชือกเนี่ย โรยตัวเคลื่อนย้ายร่าง ของศพลงมา
ก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะฮะ แต่มันเป็นจุดที่มันใกล้กว่า
ที่จะลงจากช่องแคบตรงหลังคาใต้เพดานด้านใน
จากการชนะสูตรเบื้องต้นไม่มีร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
ก่อนที่จะมาเจอศพในวันนี้ คนที่เข้ามาตามหาเพื่อนเนี่ย
ก็คือคุณแสงดาวนะอายุสามสิบสามปีนะครับ
เป็นเพื่อนของคุณขวัญรุ่งคุณขวัญรุ่งอายุสามสิบห้า
คุณวันรุ่งเสียชีวิต แสงดาวเนี่ยบอกว่าเขาทำงานเป็นช่างรับเหมานะครับ
ติดต่อเพื่อนไม่ได้สองวันแล้วนะวันนี้ก็เลยมาดูที่บ้านนะ
เป็นบ้านพักคนงานนะฮะ เจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อสองวันก่อนเห็นขวัญรุ่งเนี่ย
เขาขึ้นไปติดฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา แล้วก็ไม่เจออีกเลยนะ
ไม่รู้ไปไหน ทุกผู้ชมฮะวันนี้เพื่อนมาก็ไม่เจอ ค่ะ
เอาเจ้าของบ้านบอกเห็นขึ้นไปติดไอ้นี่ฉนวนกันความร้อนเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้
อ่าเดี๋ยวเอาภาพย้อนไปหน่อย นะ คือนี่ แผ่นสีเงินเงินเนี่ย นี่ไง
พวกนี้เนี่ยมันจะกันความร้อนมันจะสะท้อนออกไป
ไม่ให้มันลงมาถึงในบ้านให้บ้านมันเย็นลงอะไรแบบนั้นถูกไหมคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าขวัญรุ่งเนี่ย
ขึ้นไปติดฉนวนกันความร้อนเมื่อสองวันก่อนแล้วก็ไม่เจออีกเลยนะ
ไม่รู้ไปไหน เพื่อนมาก็ไม่เจอก็เลยเอ๊ะ เออลองขึ้นไปดูหน่อย
พอขึ้นไปดูโอ้โหเดินมาแค่ชั้นสองนะฮะยังไม่ทันเปิดฝ้าเพดานนะ
กลิ่นเหม็นเน่ามาเลยคุณแสงดาวเขาก็เลยปีนขึ้นไปดู
บนนี่ช่องฝ้าเพดานตรงนี้นะฮะ โอ้โห เพื่อนนอนแบบ ตายขึ้นอืดแล้ว
โทรไปหาผมเมื่อสองวันที่แล้วว่าจะเข้ามาทำงานด้วย
ผมก็เลยว่าแล้วก็ไม่เห็นแกมาแล้วเช้าผมโทรหาทุกวันทุกวันสองวันแล้ว
ทำไมไม่เห็นโผล่มาสักทีงานเราก็เร่งอย่างนี้
ตอนนี้ผมก็เลยเข้ามาดู แล้วก็โทรหาเจ๊ว่าเจ๊เห็นพี่
มนต์เปล่า แกบอกเห็นแกทำงานอยู่บนฝ้านะ
เจ๊ก็ไม่เห็นเขาหลายวันเนี่ย แล้วกบลองขึ้นไปดูข้างบนดิ
ป้าเห็นแกทำป้ายอยู่ข้างบนอย่างนี้ผมก็เลยไปเปิดดู
แล้วเนี่ยมันมีกลิ่นแล้วผมก็เปิดไฟดู
ก็เห็นแกผมเห็นปุ๊บผมว่ากลิ่นแปลก
แล้วผมเรียกเรียกแล้วก็ไม่ได้ยินผมก็ลงมาเลย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ เจ้าของบ้านบอกว่า
ผู้ตายเป็นช่างไฟนะครับแล้วก็ทำงาน อยู่ที่บ้านนี้มานาน
ส่วนเจ้าของบ้านเนี่ยเขาสร้างบ้านพักให้คนงานอยู่
เมื่อสองวันก่อนผู้ตายขึ้นไปติดฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา
ก็ไม่ได้เอกใจอะไร จนเพื่อนมาหาในวันนี้นี่แหละ
บอกติดต่อไม่ได้ นี่ห้องนอนของเขานะฮะห้องคนงานนะครับห้องผู้ตาย ขึ้นไปดูอู้ยังอยู่ที่เดิมเลยใต้หลังคาแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ที่มีการสันนิษฐานว่าสาเหตุเกิดจากถูกไฟช็อตเนี่ย
ผู้ตายเป็นช่างไฟและบ้านหลังนี้ติดเซฟตี้คัทนะครับ
จึงไม่น่าจะใช่ไฟช็อตคาดว่าตอนขึ้นไปเนี่ย
อากาศน่าจะร้อนแล้วก็อบอ้าวมากกว่า ใต้หลังคานะ
แล้วขึ้นไปทำงานคนเดียวอาจจะแบบวูบอะฮะ
วูบแล้วหมดสติน็อกไปแล้วอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยครับ

พนักงานสอบสวนก็มาเก็บหลักฐานต่างไปนะครับ
แล้วก็ชนะสูตรเบื้องต้นแล้วไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรนะครับ
เดี๋ยวจะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนต่อไปครับ